กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา

คาดการณ์ว่าจะน้อยแบบนี้วันถึงสองวัน
แต่หลังจากนั้นน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้น

ต้องเตรียมรับฝนที่ตกหนักอีกครั้งหนึ่ง

เริ่มต้นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก่อน
จากสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจุดหลายพื้นที่
ตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้ว
แต่อย่างที่บอกแล้วครับไว้วางใจไม่ได้
ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสถานการณ์ดังกล่าวก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของร่องฝนที่พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ขณะนี้ร่องฝนนี้ได้อ่อนกำลังลงแล้วก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าขณะนี้เองหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนั้น
ได้มีการเคลื่อนไปรวมตัวกับหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อม
ซึ่งตอนนี้มีการก่อตัวในบริเวณทะเลทางทิศตะวันออกของจีนตอนล่างหรือว่าทางฝั่งตะวันออกของฮ่องกง
ซึ่งณขณะนี้เองจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำนั้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
มีการคาดการณ์นะครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้สามารถที่จะกลายเป็นพายุได้ต่อไป
โดยถ้าหากกลายเป็นพายุเนี่ยนะครับจะมีชื่อว่าพายุเตี้ยนหมู่นะครับซึ่งเป็นภาษาจีนแปลว่าเจ้าแม่แห่งสายฟ้า
โดยก็มีการคาดการณ์นะครับว่าสามารถที่จะพัฒนากลายเป็นโซนร้อนในวันพรุ่งนี้
หลังจากนั้นจะมีทิศทางการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกอย่างช้าครับ
โดยคาดการณ์ว่าในช่วงเช้าของวันศุกร์ก็คือวันที่สิบเก้า
พายุโซนร้อนลูกนี้สามารถที่จะขึ้นฝั่งที่บริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
หลังจากนั้นก็จะมีทิศทางต่อไปครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ภาพนี้นะครับช่วงเช้าวันที่สิบเก้าขึ้นฝั่งที่บริเวณประเทศเวียดนาม
หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แล้วก็จะเคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในช่วงที่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนั้นก็จะมาพร้อมกับกลุ่มฝนก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
ก็จะนำฝนมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะจุดเดิมนะครับ
พยาวแพร่น่านรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานด้วย
หลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ก็จะมีการเคลื่อนตัวต่อไปทางทิศตะวันตก
เข้าไปรวมกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศอินเดียต่อไปนะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เองสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนจะลดลง
แต่ว่าสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นก็ยังคงไม่น่าไว้วางใจนะครับ
เพราะว่าจากอิทธิพลของดีเปรชั่นลูกนี้มีการเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนั้นยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวริมชายหาดโดยเฉพาะฝั่งอันดามันรวมไปถึงทำกิจกรรมกลางทะเลยังคงต้องระวังครับ
เพราะว่าคลื่นนั้นยังคงสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
แล้วก็จะสูงแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม
ระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งนะครับ
ในขณะที่ถ้าหากเรามาดูภาพรวมสถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป

สังเกตว่าขณะนี้เองกลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้น
จะถูกดูดเข้าไปยังบริเวณที่มีการก่อตัวของ
ฝนนั้นเน้นตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ตามแนวปะทะต่างไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคตะวันออก

วันนี้ก็จะมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะบริเวณอีสานฝั่งตะวันออกแล้วก็อีสานตอนล่าง
ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากการตรวจสอบ
วันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
โดยพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
ช่วงเวลาที่มีโอกาสการเกิดฝนก็คือช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ
เป็นอย่างไรเรามาดูกราฟตรงนี้นะครับ
กราฟที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ด้านล่างที่เห็นอยู่เป็นบริเวณ
เป็นช่วงเวลาที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกลงมา
สังเกตว่าจะปกคลุมตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่เป็นต้นไปไปจนถึงช่วงหัวค่ำ
ดังนั้นช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่หลายคนกำลังเดินทางออกจากที่ทำงานกลับบ้านนะครับ
ตรวจสอบเส้นทางดีโดยเฉพาะจุดที่มักจะมีน้ำท่วมขังบ่อย
จุดที่มีการจราจรหนาแน่นคงต้องเฝ้าตรวจสอบแล้วก็วางแผนให้ดีเป็นพิเศษครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป